เพราะว่ามีทั้งงดการแข่งขันไปแล้วรวมไปถึงไม่อนุญาตให้แฟนกีฬาเข้าไปชมการแข่งขันถึงที่สนามด้วย
รวมไปถึงการขันฟุตบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงมากนะฮะ
ที่จะเลื่อนไปก่อนเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับทางสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอฟ ซี ครับ
คัดเลือกโซนเอเชียที่ก่อนหน้านี้หลาย ๆ ชาติในโซนเอเชียตะวันออกเนี่ยก็มีความเห็นให้เลื่อนเกมวันที่
และคาดว่าจะสามารถประกาศโปรแกรมแข่งขันได้เร็วเร็วนี้อย่างไรก็ตามครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวจากสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียนะครับว่าฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียในวันที่ ยี่สิบหก กับ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เนี่ยจะถูกโยกไปแข่งขันในวันที่ แปด และ สิบสาม ตุลาคม ส่วน สอง นัดสุดท้ายจะไปอยู่ในวันที่ สี่ กับ เก้า มิถุนายน และจะถูกเลื่อนไปเป็นวันที่ สิบสอง กับ เจ็ด พฤศจิกายน คือในช่วง สอง นัดสุดท้ายจะโดนเลื่อนไปอีกไปอยู่ในช่วงของเดือน
พฤศจิกายนนั่นเอง และมันมีความเป็นไปได้เหมือนกันยังไงซะ ต้องรอฟีฟ่าประกาศยืนยันอีกครั้งและคาดว่าจะเป็นช่วงต้นสัปดาห์หน้า เดี๋ยวจะมีการยืนยัน confirm กันนะครับ ที่อินโดเขาเปิดเผยออกมาแล้วเราไปเลือกข่าวนี้มาเนี่ยก็เพราะว่าอินโดจะเจอกับไทยนั่นเอง มีโปรแกรมกันอยู่นะครับ แล้วก็ตามที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ประกาศให้โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคติดต่อ
การแข่งขันฟุตบอล Thailand Youth League สองพันยี่สิบ นะครับหรือว่าลีกเยาวชนประจำปีเนี่ยออกไปซะก่อน ซึ่งเดิมเนี่ยจะมีกำหนดจัด
ประเทศไทยยืนยันว่าจะทำการแข่งขันวอเล็กบอลไทยแลนดลีกต่อไป
แต่ไม่ให้แฟนกีฬาเข้าชมเกมในสนามนะครับ
ก็จะเริ่มตั้งแต่ในสัปดาห์นี้เป็นต้นไป

จากการระบาดของโรคโควิดสิบเก้านั่นเอง
ยังไงซะถึงแม้จะไม่มีแฟนวอเล็กบอลเข้าสนามได้เนี่ย
แต่ก็ยังสามารถรับชมผ่านทางหน้าจอทีวีได้นะครับ
เพราะว่ายังมีการถ่ายทอดสดตามเดิมครับ